ตุลาคมนี้ค่ะแฟนไทยรัฐทีวีห้ามพลาดจริงนะคะ
เพราะว่าตัวแม่สายมูนึกถึงใครคุณ
พี่มดดำถูกต้องพี่มดดำคชาพาค่ะ
จะมาพร้อมกับรายการใหม่ท่องเที่ยวสไตล์พี่มดดำ
ไปกับคชาพาพาไปดูเดินสายทำบุญไหว้พระสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์
กราบไหว้บูชาอย่างไรให้ปังไม่หยุด
เตรียมปักหมุดเช็คอินค่ะตามรอยขาเที่ยวสายบุญไปพร้อมกัน
ห้าโมงเย็นวันอาทิตย์เริ่มสี่ตุลาคมนี้นะคะ
ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะรับรองว่าเป็นสายมูตัวพ่อ แน่ๆเลยใน วงการ บันเทิงนะคะตรงนี้เหมือน รูตดเลย
นี่เที่ยวสมัยนี้ต้องเที่ยวแบบไหว้ให้ ถูกต้อง ด้วย เหมือนกับพยานหลัก สองค

คชาภาพพาไปดูนะคะ เริ่มค่ะ สี่ ตุลาคมนี้ห้ามพลาดค่ะ